ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ
เพราะว่ามีพระรูปหนึ่งคุณ
มีพระรูปหนึ่งนะฮะไปเก็บเห็ด
ที่มันงอกอยู่ใต้ต้นไม้ภายในวัดเนี่ย

ปรากฏว่าพอท่านกินเข้าไปท่านฉันเข้าไปนะฮะ ท่านมีอาการเป็นแบบนี้คุณอาเจียนเป็นเลือด หายใจไม่ออกแล้วก็
ต้องให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลทันทีเนี่ยนะครับ
นี่ครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยจักรนาราย
ต้องรีบไปที่วัดหนองยายทรัพย์ที่ตำบลสะยายสม
อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ

บอกว่ามีพระสงฆ์เก็บเห็ดมาฉัน

ท่านนั่งหอบอยู่เหนื่อยอยู่หายใจไม่ออก

คุณอาเจียนเป็นเลือดนี่มันเกิดอาการพิษแล้วนะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่มาถึงก็พบพระบุญผ่องสิทธิดวง
ซึ่งเป็นพระลูกวัดของวัดแห่งนี้นะครับ
นอนหน้าซีดเลยแล้วก็มีกองอาเจียนปนเลือดอยู่ที่พื้น
ได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอูทอง
ให้คุณหมอรักษาทันทีนะครับ
ส่วนบนแคร่ที่กุฏิก็พบเห็ดฮะ
เห็ดที่ท่านเก็บมาฉันไปส่วนหนึ่ง

เจ้าหน้าที่สอบถามพระประหลัดเหลือสปันอสปุญโยนะครับ

บอกว่าอัตมาเห็นพระบุญผ่องออกมานั่งหายใจเหนื่อยหอบ

แล้วก็พระบุญผ่องก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าไปเก็บเห็ดที่ใต้ต้นยออยู่หลังกุฏินี่เอง

เพราะเข้าใจว่าเป็นเห็ดโคนครับ
หลังจากนั้นมีอาการเวียนหัวแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
และพระที่อยู่กุฏิข้างกันก็เลยรีบไปหาว่านรางจืดเนี่ย

พระบุญผ่องเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออก
และอาเจียนมีเลือดปนออกมา
ทีนี้ก็รอกู้ภัยมาช่วยเหลือนะครับ
บอกไปเก็บเห็ดมากินบอกพระบอกว่าไปเก็บเห็ดร่างกุฏิมากิน เออ อ๋อ
มีอาการน่าจะเป็นเห็ดเมา
รู้สึกว่าแน่นท้องหายใจไม่ออก เนี่ย
คุณผู้ชมเจ้าอาวาสก็เตือนทุกคนด้วยนะ
ว่าเวลาที่ไปเก็บเห็ดมากินจะต้องดูให้ดี
แล้วบางทีเราเลือกเก็บเห็ดแล้วเราไม่รู้
เป็นเห็ดที่เราไม่รู้จักสังเกตไว้ก่อนเลย
เห็ดอะไรที่มันสวยที่มันแปลกอย่าริอาจไปชิมเชียว

แต่อันนี้ก็สีไม่แปลกนะสีขาวก็เหมือนเห็ดโคนเลย
ถ้าเห็ดถ้าเราไม่รู้จักจริงอย่าไปเก็บกินนะ
ใช่ค่ะมันอันตรายจริง
ส่วนอาการของพระบุญผ่องนะคะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
นักข่าวของเราก็สอบถามอาการท่านว่าเป็นยังไงบ้าง
ล่าสุดอาการดีขึ้นแล้วนะคะไม่พบอาการเหนื่อย
อาการเวียนศีรษะก็เริ่มดีขึ้นแล้วเหมือนกันนะคะ